มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดรัชบุรีมีเหตุไฟฟ้าช็อตคนงานบาดเจ็บสาหัส
ติดอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ
หลังจากปีนขึ้นไปต่อสายไฟเข้ากับโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ
โดยที่ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ตัดกระแสไฟฟ้า
แต่ว่าโชคดีที่มีคนผ่านมาแล้วก็ช่วยเหลือไว้ได้นะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยใช้รถกระเช้ายกขึ้นไปนำร่างของนายสมพงษ์พระแก้วอายุ สี่สิบเจ็ด ปี คนงานเดินสายไฟที่ถูกไฟฟ้าช็อตได้รับบาดเจ็บสาหัส ติดอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูง ภายในโรงงานเผากะลามะพร้าวแห่งหนึ่ง ในพื้นที่หมู่สองตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ซึ่งผู้บาดเจ็บผิวหนังถูกไฟไหม้จนหลุดออกมา
เสื้อผ้าถูกไฟไหม้เหลือกางเกงยินเพียงตัวเดียว
เมื่อนำตัวลงมาได้จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
นายบังออนสนั่นสินอายุหกสิบสองปีผู้ประสบเหตุเป็นคนแรก
ระบุว่าขณะขับรถผ่านโรงงานเผากะลามะพร้าว
เห็นนายสมพงศ์ถูกไฟฟ้าช็อตติดอยู่บนยอดเสา
และมีไฟไหม้เสื้อผ้าคิดว่าเสียชีวิตแล้ว
แต่ได้ยินเสียงผู้บาดเจ็บเรียกและบอกว่าได้ตัดกระแสไฟฟ้าแล้ว
จึงโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือก่อนที่จะตัดสินใจหาบันไดไม้

ตำรวจสพปากท่อสอบสวนทราบว่านายสมพงศ์เป็นช่างรับเหมาติดตั้งไฟฟ้าให้กับโรงงานเผากะลามะพร้าว
ขณะเกิดเหตุขึ้นไปต่อไฟโดยไม่รู้ว่ากระแสไฟฟ้ายังไม่ถูกตัด
จึงถูกไฟฟ้าช็อตจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกไข่ไก่พลิกตะแคงอยู่บนถนนสาย สองหนึ่งสี่ สุรินทร์ปราสาท
บริเวณหน้าโรงเรียนรัฐประชาสามัคคีตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราศาสตร์
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสามคน
นายธวัชชัยใจเรืองอายุ ยี่สิบสอง ปีคนขับเล่าว่า

และกำลังไปส่งที่ตลาดชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ขี่ตัดหน้า
เหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคง
ไข่ไก่นับพันฟองแตกเสียหาย
ส่วนรถจักรยานยนต์ได้ขี่หลบหนีไป
ขณะที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกับรถกระบะโตโยต้ารีโวสีขาว
บริเวณทางเข้าท่าเรือบางมะกงถนนสุขุมวิทย์สายเก่า
ตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกง
ซึ่งที่เกิดเหตุพบศพนายธนวัฒน์แก้วงามอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
ส่วนรถกระบะคู่กรณีมีร่องรอยถูกชนฝั่งขวาของรถ
คนขับรถกระบะให้ปากคำกับตำรวจว่า

ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาด้วยความเร็ว

ทำให้เสียชีวิตคาที่ซึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุ

คาดว่าผู้เสียชีวิตอาจไม่ชินเส้นทาง

ขับมาตามถนนเศรษฐกิจจากชนบุรี

แต่พอมาถึงจุดกลับรถหน้าโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศชนบุรี
ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรี
ขับออกมาจากซอยแล้วพุ่งตรงมาที่จุดกลับรถ

ที่วิ่งมาด้านซ้ายพังเสียหายทั้งแถบ เดชะบุญที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นายสมบูรณ์สอกลางอายุ สี่สิบแปด ปีคนขับรถกระบะเปิดเผยว่ากำลังเดินทางไปอำเภอบ้านบึง โชคดีที่ขณะเกิดเหตุการจราจรคับคั่ง
ทำให้ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนักไม่เช่นนั้นอาจเกิดความสูญเสียมากกว่านี้
ปิดท้ายที่ตำรวจสพแหลมชะบังและกู้ภัยสว่างประทีป
เข้าตรวจสอบภายในอาคารพาณิชย์หลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนทุ่งสุขลามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โดยบนโต๊ะบริเวณชั้นล่างซึ่งทำเป็นที่นอน
พบนายคำแก้วดำอายุห้าสิบหกปี
ชาวนครศรีธรรมราชนอนเสียชีวิตอยู่
สภาพศพมีบาดแผลถลอกตามร่างกายหลายจุด
ศีรษะแตกและมีการประถมพยาบาลแล้วเบื้องต้น
สอบสวนเพื่อนผู้เสียชีวิตทราบว่า

ดื่มเหล้าจนเมาแล้วขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
ได้รับบาดเจ็บและรักษาตัวที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง

กระทั่งเพื่อนเข้ามาดูอาการก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว